คุณจูด้งจะพาไปเที่ยวพายซับบอร์ดชมวิถีท้องถิ่นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
สนุกสนานแค่ไหนติดตามในช่วงตลอดเที่ยวไทยสไตล์ยั่งยืน
บรรยากาศดีดี

นี่ โอ้โหพลิกเลย
เออเออเอา

ฟิต ต้องเป็นอะไรอะ

พี่ยังไม่พร้อมว่ะ เฮ้ย อ้าว

ใช่ครับ fish ที่แปลว่าปลาเออวันนี้ครับเราจะล่องในลำน้ำบางปะ

และเราจะล่องแบบ low carbon นะฮะ และก็ลอยไปในธรร
ชาติที่สวยงามแบบนี้ แต่ที่สำคัญเราไม่ได้เที่ยวแบบล่องๆลอยๆนะครับ เราจะ

ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติและก็ชุมชนแห่งนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปวอร์มเพื่อความปลอดภัยกันก่อนเลยครับ วัดหลวงพ่อโสธรถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของคนที่นี่ครับ และจุดที่ผมยืนอยู่สวยงามและน้อยคนที่ได้สัมผัสแบบนี้ครับ
โอ้โหถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับตลาดบ้านใหม่ร้อยปี
และนี่คือตลาดบ้านใหม่ร้อยปีนะครับเป็นชุมชนโบราณเก่า

เรียกได้ว่าเก่าแก่แล้วก็น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับ
แต่ว่าข้างในเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นป่าจากด้วย
ใช่ครับข้างในเป็นป่าจากที่สมบูรณ์มากครับ
ไปดูกันไหมครับ ด้งนำเลยครับ โอเคครับ ไป ได้ครับ ได้ครับ

ผมว่านะถ้าเราเหนื่อยคอแห้งแบบนี้
นี่เลยหลองแอนกัมคาเฟ่
เห็นเขาบอกว่าเครื่องดื่มเนี่ยสดชื่น
ใช่เลยครับทุกครั้งที่พี่พาน้องๆมาพายซับเนี่ย

ถึงสักทีเหนื่อยๆแบบนี้
ผมเอา black coffee ไม่หวานไม่นมไม่น้ำแข็ง

บรรยากาศร้านดีมากๆเลยนะครับ
เฮียมาแล้ว
โอ้โหชื่นใจมากเลยครับ

ดูร่มรื่นน่านั่งจริงๆเลย
นี่ก็ดีเนี่ยพี่ชื่นชมมากเลย

ใช้ใช้กระบอกน้ำ อ๋อกระบอกน้ำ

เติมพลังเสร็จแล้วเราไปดูโบสถ์กันไหม

ถ้าไม่ใช้น้ำมันเนี่ยผมชอบมากเลย
โอ้โหขาผมเนี่ยฟิตแล้ว

ไอ้ครับ

แต่ว่าที่เห็นแบบนี้โบสถ์เซนต์ปอล
ดูเก่าดูสง่างามดูสวยแบบนี้พี่แบงค์

มันจะอยู่ในชุมชนของหัวสะพานวัดเซนต์ปอล

มีคนจีนไทยแล้วก็คนคริสต์
บาทหลวงเฮนรี่รู้สึกจะเข้ามาในพศ

แล้วก็ปัจจุบันโบสถ์นี้ได้ย้ายไปข้างในแล้ว
ตัวนี้ก็คือหน้าบันเนี่ยก็จะเป็นศิลาแลง

เหลือคงไว้เพราะว่าให้เห็นเป็นที่ระลึกของโบสถ์นะครับ
ที่นี่ก็เป็นที่แวะของฉะเชิงเทราเหมือนกันนะครับ

ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์เลยที่พาผมเที่ยวแบบ low carbon
ต้องบอกเลยว่าการท่องเที่ยวแบบนี้มันดูมีเสน่ห์มาก
แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อม

แล้วก็ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้มาดูแบบนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะครับ